กับผลงานซิงเกิ้ลใหม่ล่าสุดของเขารังเกียจกันไหม
ก็คืออาการป่วยด้วยโรคซึมเศร้าของเขา
ซึ่งถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่หายเป็นปกติดี
แต่ว่าก็ไม่มีผลกระทบต่อการทำงานในวงการแน่นอน
เดี๋ยวเราไปฟังเขาร้องสดกันดูซิว่าจะรังเกียจกันไหม
เพลงรังเกียจกันไหมนี่คือเป็นเป็นเพลงที่อธิบายถึง โรคซึมเศร้า
แล้วก็ความขี้เหงาของเราความขี้น้อยใจของเรา
ทุกอย่างที่เรารู้สึก สอง ปีผ่าน
มาที่เราเป็นโรคเนี่ยได้อธิบายลงไปในเพลงนี้ทั้งหมด
คือมันมีอยู่คืนนึงที่ผมนั่งเล่นกีตาร์อยู่คนเดียวตอนดึก
แล้วก็ ทำเมโลดี้เพลงนี้ขึ้นมาร้องไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
เรื่อยแล้วก็รู้สึกว่าแบบ ตอนนั้นก็คือแบบรู้สึกเศร้ามาก
คือตอนแต่งเพลงนี้ก็แบบน้ำตาไหลอะไรอย่างนี้
แต่งเพลงแล้วก็ แล้วก็ร้องในห้องอัด
ในคืนนั้นเลยพยายามเขียนเขียนสิ่งที่เรารู้สึกตอนนั้นจริงๆ
ตอนนั้นมันมีประโยคนึงใน ในสมองเราก็คือคำว่ารังเกียจกันไหม
เพราะว่า เรารู้สึกลึกๆข้างในว่าแบบทำไมคนนั้นคนนี้ถึง
เขาไม่คุยกับเราเขาไม่สนใจเราเขาไม่รักเราอะไรอย่างนี้
เราก็เลยรู้สึกน้อยใจแล้วก็มีคำถามว่าแบบ
เขารังเกียจเราหรือเปล่าเพราะเขารังเกียจที่เราแบบ เป็นโรคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยแบบ มีคำนี้ออกมาในหัวแล้วก็แต่งเพลงนี้ขึ้น
ทำเองหมดทุกอย่างแต่ว่าได้ได้ได้รุ่นพี่หลายๆคนมาช่วย
Feedback กลับมาดีมากหลังจากปล่อยเพลงทุกคนแบบ
ทวีตเข้ามาหา แท็ก ไอ จี มาหรือว่าคอมเมนต์ใน YouTube ต่างๆ
มาให้กำลังใจตลอดเวลาแล้วก็แบบ
บอกให้เราสู้แล้วก็บอกว่าชอบเพลงมากอะไรอย่างนี้ครับ
ซึ่งรู้สึกรู้สึกดีมาก
มันเป็นเรื่องเกาะเกาะความรักไว้ด้วย
แล้วก็ผสมความเป็นความเป็นโรคซึมเศร้าของเราเข้าไปด้วย
มิวสิกวิดีโอมันก็เลยจะถ่ายทอดออกมา
เป็นเป็นอาการของคนเหงาอาการของคนที่เป็นโรคซึมเศร้า

สังเกตจากมิวสิกวิดีโอตอนแรกเนี่ยเราจะถ่ายเป็นสี
แต่ว่าตอนสุดท้ายเรามาตัดสินใจทำเป็นขาวดำ
เพราะรู้สึกว่าแบบ มันเข้ากับมูธเพลงมากกว่า
ไม่ว่าจะเป็นทำลายข้าวของในบ้าน
หรือว่าการจะเป็นนั่งร้องไห้คนเดียวหรืออะไร

อยากให้ทุกคนคิดว่าโรคซึมเศร้ามันก็เป็นเหมือนโรคอะไรโรค
ถ้ารู้สึกว่าตัวเองเป็นหรือว่ารู้สึก ไม่แน่ใจว่าเป็นหรือไม่เป็น
อยากให้เข้าไปปรึกษาแพทย์ที่เขาเชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยเฉพาะ
ก็ยังมีบ้างครับแต่คือตอนนี้คือดีขึ้นแบบเยอะมาก เจ็ดสิบ
ดีขึ้นเยอะครับไม่มีผลกับการทำงานแล้ว รังเกียจกันไหม
ฉันนั้นมีอะไรจะบอกเธอ คำถามที่ยังค้างคารังเกียจกัน
ไหม โอ้ ถ้าฉันเป็นคนไม่มีอะไร
เธอ No no เธอจะคิดยังไง
ฉันอาจดูไม่ดีเธอเองก็คงจะไม่สนใจ